เรื่องราวเนี่ยประเด็นประดังเข้ามาเยอะซะละเกินนะคะ

จบดีเลยสำหรับเรื่องนี้มาคราวนี้

คือมีแต่ข่าวเรื่องของมือที่สามตลอดเลยนะสำหรับไอซ์
ใช่ค่ะเพราะว่ามันมีคนแชร์ภาพกันออกมาเยอะเลยนะคะ
สำหรับหญิงสาวเจ้าของไอจีคนนึงค่ะ
แท็กหาไอซ์พร้อมข้อความบอกว่าไอซ์กำลังโดนหลอกนะ
เพราะไปคุยกับแฟนของเธอซึ่งคบกันมาสิบเดือนค่ะ
ขณะที่คนก็เข้ามาคอมเมนต์แทนไอซ์ว่าคนที่โพสต์เนี่ยใช้ไอจีปลอมแหละ
เห็นแล้วงงตกลงยังไงนะพรุ่งนี้เดี๋ยวไอซ์ออกงานก็คงมาเคลียร์กันได้อีกครั้งหนึ่ง
เขาเป็นใครเขาไม่ใช่ดารานี่ คือผู้ชายเนี่ยไม่ใช่ดาราแต่ว่าเป็นนักธุรกิจที่กำลังประสบความสำเร็จ
แล้วก็กำลังเขาเรียกว่ามาแรงในช่วงนี้ส่วนผู้หญิงเนี่ยเขาเป็นเน็ตไอดอล
แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยเมื่อก่อนฝ่ายชายก็เคยลงรูปคู่กับฝ่ายหญิง
แต่ว่าปัจจุบันนี้ฝ่ายหญิงก็ยังคงมีรูปภาพของผู้ชายอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงจะเป็นอย่างไรระหว่างไอซ์กับหนุ่มปริศนาคน
คือฝ่ายหญิงฝ่ายชายเนี่ยคู่นี้เขาก็ดูรักกันดีอยู่
นะคะแล้วก็แล้วไอซ์มายังไงเดี๋ยวไปรอฟังแล้วกันว่าเขาจะมีการเคลียร์ยังไงบ้าง

เดี๋ยวได้รู้กันแน่นอนนะคะ